ใครล่ะเป็นเศรษฐีไม่ใช่ฉันไม่ใช่ฉัน
อย่าร้องไห้กันนะคะแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ
เรามีคนดวงดีมาบอกก็แล้วกันนะคะ
ไปดูแล้วกันนะคะคนดวงดีงวดล่าสุดเป็นใครกันบ้างจ้า
ไปเลยค่ะปังไม่หยุดฉุดไม่อยู่ค่ะ

ลาล่าธัญญาอาสยา เขาเป็นคู่บุญกันเหมือนกันเนี่ย
เพิ่งจะไปร่วมโชว์ในงานบวงสวงท้าเวสุวรรณ
อย่างยิ่งใหญ่อลังการมาหมาดค่ะ
กลับมาปุ๊บสี่โมงเย็นเมื่อวานนี้
ก็คว้าโชครับทรัพย์กันไปเลย

กรี๊ดกันลั่นบ้านบ้านแตกกันไปเลย
ได้ยินมาแววค่ะว่าน้องธัญญาเนี่ย

แล้วคุณผู้ชมค่ะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เมื่อเช้าก่อนวันที่รางวัลจะออกนะ
น้องธัญญาเนี่ยเขาเพิ่งจะถวายน้ำตกอันใหม่ค่ะ
ให้กับพ่อปู่แม่ย่าพญานาค

แล้วพอตกเย็นปั๊บรับโชคใหญ่ไปเต็ม
โอ้โหแบบนี้เรียกว่าปังไม่ไหว

ของเราบอกเลยว่างวดนี้ไม่โบ๋นะจ๊ะ

สิริรวมแล้วก็ถูกรางวัลไปไม่น้อยทีเดียว
เลขหน้าสามตัวทั้งหมดยี่สิบใบ
คำนวณแล้วหนึ่งแสนบาท
นี่ยังไม่รวมรางวัลยิบย่อยอื่นอีกนะคะ

แต่ว่าแม่ฮายเขาบอกด้วยนะคะว่างวดนี้

ก็ถือว่าเออก็ได้กำไรมานิดหน่อยก็แล้วกันนะคะ

พี่จิ้งหรีดขาวยังไงไปดูพี่จิ้งหรีดขาวบ้างดีกว่า

งวดนี้ค่ะขอโชว์ลอตเตอรี่ค่ะ
ที่ถูกรางวัลเอาไว้แบบนี้เลยละกัน
เพราะว่ามีคนถามเข้ามาเยอะมากเลยว่า
พี่จิ้งหรีดขาวเนี่ยบอกว่าถูกงวดนี้ถูกแบบกรุบกริบ

แล้วเลขที่ได้มาจากไหน
พี่จิ้งหรีดขาวบอกว่าก็มาจากฝันล้วนไงนะจ๊ะ
แล้วในเนี่ยแล้วกับเจ้าแม่แก่นมะขามที่เจ้าตัวเนี่ย

ด้วยนะ สามตัวก็แตกนะงวดนี้
แก่นมะขามฉันว่าฉันเคยเห็นพี่หนุ่มกัญชัย

ใส่อยู่ใช่ไหม พี่หนุ่มใส่ไม่ถอดเลยนะเธอ
คุณผู้ชม อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณผู้ชมนะ
มาดูทางฝั่งของแม่อ๋อมสกาวใจกันหน่อยค่ะ
คุณผู้ชมงวดนี้รับทรัพย์ไม่น้อยเลย
จากเจ้าพ่อจอมทัพและน้องกระดิ่งที่เลี้ยงเอาไว้
นี่โกยเงินเข้ากระเป๋าไปเลยสิคะงวดนี้
เลขท้ายสองตัวถูกทั้งหมดสิบแปดใบ

แล้วยังมีรางวัลเลขท้ายสามตัวอีกหนึ่งใบ
โอ้โห บวกลบคูณหารแล้วเกือบครึ่งแสนนะคะ

ต่อเนื่องกันเลยกับคนดวงดีพี่ตายอรไทย
รับโชคจากยายเท่าเป็นรางวัลเลขท้ายสองตัวทั้งหมดสี่ใบแบบนี้จ้า

มาปิดท้ายกับหนุ่มกันบ้างนะคะพ่อน้ำสองพี่มนต์สิทธิ์ค่ะแน่นอนนะคะอวดลำ
พัดตลอดล่าสุดผลสรุปเลยนะคะ งวดนี้รับทรัพย์กลับบ้านนะคะ กับรางวัลเลขหน้า สาม ตัวทั้งหมด สี่ ใบ

รางวัลเลขท้ายสามตัวนะคะอีกสองใบปัง
นุกธนดลก่อนอันนี้ก็เจ้าพ่อนุ๊กก็ให้นะคะ

ใครที่ถูกรางวัลให้ไปดีดไข่เขาได้เขาพูดนะ

แล้วเป็นไงคุณผู้ชมนะคะถูกซะเลยค่ะ
ปิดไปนะคะกับโจ๊กโซคูค่ะ

เนี่ยค่ะ นะคะมาทำเป็น โอ้ตายแล้ว ค่าซ่อมแอร์แล้วล่ะ
ก็ไม่ได้โชว์อะไรอะนะ นี่นะคะ

ก็เห็งปังกันต่อค่ะ